คุณผู้ชมเห็นภาพหน้าจอตอนนี้ไหมคะ
จุดที่มีการชุมนุมสองจุดตอนนี้ก็คือที่สามเหลี่ยมดินแดงกับที่อนุสวรีประชาธิปไตย
อนุสวรีประชาธิปไตยเนี่ยเราเห็นการจุดไฟเผา
เราเห็นภาพมาสักระยะหนึ่งแล้วตอนที่เรารายงานข่าวมาเรื่อยเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นจุดไฟเผาอะไร
เดี๋ยวเราจะไปติดตามการรายงานสดกันหน่อยดีกว่านะ

คุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ

เห็นภาพอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะเห็นมีการจุดไฟเผาอยู่อะค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มทะลุฟ้าที่จัดกิจกรรมชุมนุมในวันนี้
ก็มีการจัดกิจกรรมก็คือชาปนกิจคอรมอประยุทธ์ที่มีการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ล้มเหลวนะคะ
นอกจากการจุดไฟเผาคณะรัฐมนตรีทั้งชุด
ซึ่งเป็นหุ่นที่ทำจากผ้านะคะ
ก็มีการนำมากองไว้นะคะ
จากนั้นก็มีการจุดไฟเผาเป็นการแสดงออกเชิญสัญลักษณ์

ยังมีการรำวงบริเวณโดยรอบกิจกรรมการเผาหุ่น
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านของแกนนำได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะ
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินทางกลับบ้าน
โดยขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนเดินทางมาร่วมชุมนุม
ทุกครั้งที่มีการประกาศเชิญชวนให้มาชุมนุมด้วยนะคะ
แต่ว่าแสงเพลิงของการเผาหุ่นของคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นั้น
ก็ยังพวยพุ่งที่มีทั้งเปลวไฟแล้วก็ควันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมในขณะนี้
ก็ยังไม่ได้มีการกระจายออกจากพื้นที่แต่อย่างใดค่ะ

ทีนี้นะคะเราเห็นภาพสองมุมเลยที่อนุสวรีประชาธิปไตย

กับภาพไกลหน่อยที่จะเห็นควันขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ที่บริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ที่อนุสวรีประชาธิปไตยมีทางด้านของตำรวจ
ก็คือพลตำรวจตรีอัธวิทย์สายสืบผู้บังคับการ

นนำของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ขอให้ยุติการชุมนุมที่เวลาสิบเก้านาฬิกา
แต่จะไม่มีการสลายการชุมนุมหรือว่า
เข้ามาดำเนินการใดหากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจัดกิจกรรมอยู่ในกรอบเวลา
ก็คือเวลาสิบเก้านาฬิกาแล้วก็ไม่มีการเผาสิ่งใด
อยู่บนอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะซึ่งทางพลตำรวจตรีอัธวิทย์บอกว่า
หากจะเผานั้นก็ขอให้มีการเผาบริเวณพื้นถนนเท่านั้น
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายอื่น
ขณะเดียวกันก็ขอให้กันกลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ
งั้นดูเหมือนว่าวันนี้ดูมีความอลุ้มอล่วยมากขึ้นหรือเปล่า

จากการสอบถามพลตำรวจตรีอัธวิทย์ก็บอกว่า
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้จัดกิจกรรมด้วยความปลอดภัย
แล้วก็ป้องกันเรื่องของการกระทบกระทั่งนะคะ
เพราะว่าพลตำรวจตรีอัธวิทย์บอกว่า
อีกกลุ่มนึงเนี่ยแยกย้ายไปทำกิจกรรมที่แยกสามเหลี่ยมดินแดง
ซึ่งชัดเจนแล้วว่าทั้งสองกลุ่มนั้นมีการแยกกันทำกิจกรรมนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะทางด้านของม่อนอาชีวะก็ได้มีการประกาศ
อนุสวรีประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน
บอกว่ากลุ่มฟันเฟืองประชาธิปไตยยืนยันนะคะว่า
ไม่ใช้ความรุนแรงในการขับเคลื่อน
เพื่อที่จะต่อสู้แนวทางประชาธิปไตยในครั้งนี้
ขณะเดียวกันทางมอสอาชีวะก็แสดงความกังวล
กับกลุ่มเยาวชนที่ไปที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงด้วย
บอกว่าหากเกิดความสูญเสียใดคนที่เสียใจที่สุดก็คือพ่อแม่
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มฟันเฟือง
ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่อย่างใดค่ะ
ครับ ค่ะงั้นดูเหมือนว่าจุดนี้ถ้าหากว่าจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์กันเรียบร้อย
ดูเหมือนว่าน่าจะคลี่คลายกันใช่ไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้ประกาศเรียบร้อยนะคะ
ว่าให้เดินทางกลับโดยสวัสดีภาพ
โดยกลุ่มที่จัดกิจกรรม
ผู้ที่จัดกิจกรรมยืนยันว่าจะส่งทุกคนกลับบ้านทั้งหมดก่อน
แล้วถึงจะมีการกระจายพื้นที่เพื่อที่จะเคลียร์ความเรียบร้อย
ขณะเดียวกันจากการมองอยู่ในขณะนี้
มีตำรวจเนี่ยออกมาประจำในแต่ละจุดนะคะ
เพื่อที่จะรอในส่วนของการให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่
จากนั้นก็จะเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
ก็คือมาตรวจพื้นที่โดยรอบนะคะว่ามีสิ่งวัตถุต้องสงสัยใดหรือไม่
ก่อนที่จะเปิดพื้นที่ให้กับให้การจราจรใช้ได้ค่ะ

ตรงนี้ก็ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะฮะ
ในเพจทะลุฟ้าก็ประกาศยุติการชุมนุม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที